ฆ่าใครอย่าแตะนะฮะ
ไปเจอวัยรุ่นต่างถิ่นเอามีดไล่ฟันเขา

เขามากันเยอะกว่าสุดท้ายวิ่งไปในร้านหมูกระทะ
ซึ่งมีคนนั่งอยู่เต็มไปหมดสุดท้ายจะรอดไหมไปดูครับ
โอ้โห ดูสิ ดูทรงแล้วเนี่ยชมพู่คุณผู้ชมดูทรงแล้วเนี่ยผู้ชายทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นเยาวชนนะ
ใช่ใช่พี่ก๊อฟ เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่ได้ดูอายุเยอะนะ
ห้าวกันเหลือเกินวิ่งจะมาไล่ฟันกันจนเขาวิ่งมาอยู่ที่ร้านหมูกระทะแล้วก็
เหมือนจะแบบตะโกนด่าทอกันไปแล้วคนที่มีมีดก็วิ่งเข้าไป

นี่ฮะคือหนึ่งในพ่อของน้องที่เป็นคนเจ็บเนี่ย
เอาเรื่องราวนี้มาเผยแพร่นี่เนี่ยวิ่งเข้ามาในร้านเลย
คนกินหมูกระทะก็ต้องลุกกันหนีตาย

คุณจรพ่อของหนึ่งในคนเจ็บเขาบอกว่า
คือเขามีการขี่รถจักรยานยนต์กันมานะฮะ
ถนนสายทรัพย์ใหญ่เทพสถิตก็ขับรถขี่รถกันมาตามถนน

ก่อนจะเข้าตลาดแถวแถวตลาดนายางกลักก็มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ย

ไล่ฟันกลุ่มลูกชายกลุ่มลูกชายก็เป็นวัยรุ่น
ซึ่งก็ค่อนข้างจะต่างถิ่นมากับเพื่อน

แต่ก็หนีไม่พ้นถูกไล่ฟันหัวคุณผู้ชม
รถล้มแล้วนะโดนฟันแล้วด้วยนะ
ก็เลยวิ่งมาที่ร้านหมูกระทะขอให้คนช่วย
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาฟันซ้ำ
โชคดีเจ้าของร้านพยายามเฮ้ยไล่กลุ่มวัยรุ่น
ที่เป็นกลุ่มคนก่อเหตุเจ้าถิ่นออกจากร้าน
แล้วก็ขอให้ตำรวจติดตามให้มาดำเนินคดีซะ
เพราะวัยรุ่นกลุ่มนี้อันนี้คุณพ่อฝากบอกเหิมเกลิมเหลือเกิน
ขนาดคนอยู่ในร้านหมูกระทะเยอะขนาดนี้

ก็ไม่ค่อยจะไปสักเท่าไหร่นะฮะ คนที่ก่อเหตุนะครับมัน มันเหิมเกิมเกินเกินที่มนุษย์มนาเกินนะครับ ครับแต่เธอเกิดได้ว่าเล็กน้อยสามคนเนี่ยเขาว่าแลนไปขอความจันช่วยเหลือเนี่ย มันยังจะเกิดขึ้นมันบ่ครับ ปกติลูกบ่ค่อยมันบ่มีเรื่องมีราวกับไผเลยคนคนผู้นี้ครับ นี่แหละครับก็คือ ครับ ครับ ครับ
โทรไปปุ๊บเนี่ยพ่อมีเรื่องแล้ว ผมก็ตกใจมาครับก็คือ ไปเขตไหนก็บอกว่าอยู่วังตะเท่าไล่มาแต่วังตะเท่าพุ่น
ก็ขอให้ติดตามล่ามันโตมันออกมาให้ได้
มาดำเนินคดี ครับผมดำเนินคดีครับ สุดท้ายน้องที่เป็นลูกของคุณจรโดนฟัน
เจ้าของร้านหมูกระทะก็ต้องเป็นคนโทรหากู้ภัยฮุกสามหนึ่งมาช่วย แล้ว ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในหลักฐานก็เป็นมีดที่กลุ่มนั้นเอามาไล่ฟันนะครับ ค่ะ อืม